ดูความเคลื่อนไหวการเมืองหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
เมื่อวานนี้พักพลังประชารัฐพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าพักนะฮะ
ประกาศนโยบายบอกเป็นนโยบายแรกของพักพลังประชารัฐ
ถ้าได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีก หลังการเลือกตั้งปีหกหกเนี่ย ค่ะ อ่า
คือนโยบายแรกเนี่ยขอดูตอนประกาศนโยบายเลยนะฮะ
ป้อมบอกว่าจะเพิ่มเงินให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เป็นเจ็ดร้อยบาทต่อเดือน อ่า ใช่ค่ะ
และที่สำคัญก็คือบอกว่าพร้อมร่วมมือกับทุกฝ่าย
เพื่อให้ประเทศเนี่ยก้าวข้ามความขัดแย้ง อืม
นั่นหมายความว่าอย่างไร ส่งสัญญาณ
ที่ขึ้นเวทีและประกาศนะเมื่อวานนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะ
อืมอ่า ตอนที่ขึ้นเวทีประกาศนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับมันก็มีคำถามตามมาทันทีว่า
การที่พลเอกประวิทย์ประกาศบนเวทีเมื่อวานนี้เนี่ย
นั่นคือการส่งสัญญาณว่ายังไง ที่บอกว่าพรรคพลังประชารัฐ
พร้อมร่วมมือกับทุกพักทุกฝ่ายเพื่อให้ประเทศก้าวข้ามความขัดแย้ง
ค่ะ วันนี้นะฮะทางพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนนทบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ไปหลายจุดด้วยกันนะครับนนทบุรีเนี่ยนะฮะ
จากการเลือกตั้งเมื่อปีหกสองนะครับมีสอสอได้หกคน
พักเพื่อไทยได้มาห้าคนพลังประชารัฐได้หนึ่งคน
แต่ในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้นะครับมีการแบ่งเขตเลือกตั้งกันใหม่
นนทบุรีมีสสได้แปดคนนะฮะ วันนี้เพื่อไทยก็เลยบุกพื้นที่นนทบุรีนะฮะ เอาเดี๋ยวดูบรรยากาศหน่อยนะฮะ การก้าวข้ามความ
ขัดแย้งเป็นเรื่องดีนะคะ แต่อันนี้เนี่ยเราก็อย่างที่เคยสัมภาษณ์ไปครั้งที่แล้วว่าเรายึด หลักประชาธิปไตย

คือนักข่าวก็ไปถามแล้วครับถามคุณแพทองทานหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
ที่พลเอกประวิทย์เนี่ยประกาศเหมือนกับทอดไมตรีว่าพร้อมร่วมงานกับทุกพรรคเนี่ย
พร้อมก้าวข้ามความขัดแย้งเนี่ยเห็นอย่างไร
คุณแพทองทานบอกการก้าวข้ามความขัดแย้งก็เป็นเรื่องดีนะฮะ
แต่ถ้าต้องจับมือกับพักไหนนโยบายต้องเหมือนกันกับพักเพื่อไทย
ส่วนเรื่องที่ตอนนี้ตั้งท้องอยู่นะฮะคุณอุ้งอิงแพทองทานบอกว่า
แม้ว่าจะท้องแก่มากขึ้นเนี่ยก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับ
ยังไงก็เดินหน้าหาเสียงกับพรรคเพื่อไทยอย่างเต็มที่นะฮะ
การก้าวข้ามความขัดแย้งเป็นเรื่องดีนะคะ แต่อันนี้เนี่ยเราก็อย่างที่เคยสัมภาษณ์ไปครั้งที่แล้ว
เพราะว่าต้องการจะทำให้นโยบายทุกอย่างเกิดขึ้นจริงให้ประชาชน
ที่บอกประชาชนไปก็อยากให้เกิดขึ้นจริงตามนั้น
ถ้าต้องจับมือพรรคร่วมอย่างที่บอกค่ะนโยบายหรือว่าแนวคิดจะต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
แบบนี้จะมีปัญหาบ้างไหมคะ เออ
เมื่อกี้แอบกระซิบพี่นักข่าวว่าไม่มีปัญหาค่ะแต่หาห้องน้ำมาให้หน่อย
อาจจะเข้าห้องน้ำบ่อยนิดนึงแต่ไม่มีค่ะตอนนี้หาหมอตลอดแล้วก็มีหัวหน้าพรรคเป็นคุณหมอด้วยค่ะ
ยิ่งเต้นแรงนะครับคะแนนยิ่งมาครับ

ใช่ค่ะคุณผู้ชมการเมืองอยู่ในมือของประชาชนเราทุกคนนะ
อยากรู้จริงว่าเลือกตั้งที่จะถึงนี้คุณจะลงคะแนนเสียงให้กับพักการเมืองไหนนะคะ
ไทยรัฐโพลเลือกตั้ง หกหก ค่ะ อยากที่จะสำรวจคะแนนความนิยมของคนไทยที่มีต่อพรรคการเมือง
แล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มันอาจจะเปลี่ยนไปในช่วงเวลาต่าง
เราก็เลยมีการจัดทำไทยรัฐโพลขึ้นมาเนี่ยสามครั้งด้วยกัน
ซึ่งครั้งแรกก็คือเดือนมกราคมนี้เนี่ยแหละนะคะ
เข้าไปสแกนแล้วก็ตอบคำถามประมาณสักสี่ห้าข้อใช้เวลาไม่นานเลยคุณผู้ชม อืม
ทำตั้งแต่วันนี้จนถึงสิบเก้ามกราคมก็คือพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมพี่อุ๋ย

พรุ่งนี้สี่ทุ่มนะคะและจะมีการประกาศผลวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมนี้
ต้องรีบกันแล้วนิดนึงแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยที่จังหวัดราชบุรีผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่สำรวจ
ประชาชนตื่นตัวเยอะมากนี่
เขาร่วมกันสแกนทำไทยรัฐโพลกันเยอะเลยเขาบอกว่าเขาอยากมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองค่ะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้
มันจะมีประมาณสักสี่ถึงห้าคำถามอะค่ะพี่อุ๋ยเอาจริงไม่เกินห้านาทีก็ทำเสร็จแล้ว
ตอนนี้เดือนมกราคมเนี่ยทิศทางไปทางไหน
คือบางคนเห็นโพลเวลามีข่าวมาหรือว่าเขาเสนอผลโพลมา
บอกไม่เห็นมีใครมาถามฉันเลย

ถามแล้วนะคะเข้าไปสแกนคุยกันเลยเออว่าเราจะเลือกใครนะคะ